วันนี้เป็นวันแรกที่รับลงทะเบียนสำหรับโครงการชิมช็อปใช้นะครับ
ก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวการใช้จ่ายในประเทศ
เขารับวันหนึ่งเนี่ยสิบล้านคนคุณผู้ชมต่อเนื่องจนครบสิบล้านสิทธิ์เลย
แต่ว่ารับ๑วัน๑ล้านสิทธิ์เท่านั้น
ถ้าหนึ่งวันนี้คุณไม่ได้คุณก็ไปลงวันต่อไปจนครบสิบล้านสิทธิ์นั่นเองนะฮะ
ไปดูหน่อยนะครับเป็นความคืบหน้าของทางด้านของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังครับ
ทางด้านของนางสาวสุธิรัฐรัตนโชธนะฮะท่านก็บอกว่า
วันนี้ครับเป็นวันแรกนะที่มีการเปิดให้ประชาชนนะ
ผู้สนใจไปลงทะเบียนนะฮะในการไปรับสิทธิ์รับเงิน หนึ่งพัน บาท
ผ่านแอปพลิเคชันนะฮะเริ่มมาตั้งแต่เวลาสักเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยระบบที่เตรียมเอาไว้นั้นสามารถรองรับได้ หนึ่ง ล้านคนต่อวันต่อเนื่องไปจนครบ สิบ ล้านคนตามเป้าหมายนะครับ
อธิบายแบบนี้สมมุติวันนี้วันแรก คนลงไปสิบเอ็ดล้านลงไปได้นะ นะฮะ
อีกหนึ่งหมื่นคนต้องไปลงวันต่อไปจนครบสิบล้านใครก็ได้นะฮะสิบล้านสิทธิ์นะครับ
ที่ลงทะเบียนแล้วต้องใช้จ่ายภายในสิบสี่วันนับตั้งแต่คุณได้รับข้อความเป็น
ร้อยละสิบห้าหรือว่าเป็นแคชแบ็คกลับไปจากการใช้เงินเพิ่มไม่เกิน สามหมื่น บาท
หรือได้รับคืนไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทซึ่งสามารถใช้จนถึงสามสิบพฤศจิกายน
ปัจจุบันร้านค้าที่ร่วมโครงการก็มีทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น แห่งทั่วประเทศ
นะครับถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะฮะก็เข้าไปโทรศัพท์ไปสอบถาม
ดูซิที่สายด่วนของกรมบัญชีกลาง ศูนย์สอง
ในวันและเวลาราชการนะครับ